คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะ
เราก็เลยพาไปเข้าวัดนี่ละกัน

เชิญยิ้มคุณผู้ ชมค่ะบ้านไม่ค่อยอยู่แล้วอยู่แต่วัดตอนนี้เพราะมัน มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะ อ๋อเป็นเด็กวัดแล้ว เออ
ถั่วแระเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบมากเลย ชอบทำบุญชอบเข้าวัดเออช่วยเหลือสังคมตลอดเวลาเลยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัว
เป็นสะพานบุญในการเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา

กับเก้าวัดแล้วก็ลงศพเก้าสิบเก้าใบ

พอบอกกล่าวไปอาถั่วแล้วบอกว่าโอ้โห
พอบอกไปปุ๊บขนลุกปั๊บเลย
ไม่น่าเชื่อว่ามีคนร่วมบริจาคลงศพมากคุณผู้ชม
มากถึงฟังดีนะจ๊ะ
บริจาคมากถึงสองร้อยสามสิบเจ็ดใบ

คุณจากเก้าสิบเก้าใบขึ้นมาเป็นสองร้อยสามสิบ
เจ็ดใบ มันไม่ธรรมดานะ เกือบสามเท่า
ตอนแรกกะจะบริจาคแค่เก้าวัด

นุโมทนาบุญจริง จำเป็นมาก

ให้กับทางวัดกรกสิงขอนจังหวัดราชบุรี
อาถั่วแระบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ

แล้วมีความสุขมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง

แล้วก็พร้อมขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนด้วยนะ
ที่ร่วมมอบแล้วก็ร่วมบริจาคกันมาให้ค่ะ

เราก็สัมภาษณ์อาเรื่องนี้มาโดยตลอดนะ
มาบอกมากล่าวให้กับผู้สื่อข่าว
แล้วก็ประชาชนทั่วไปได้รู้กัน
เผื่อใครจะอยากบริจาคเดี๋ยวคราวหน้ามาบอกอีก
ใช่นะคะเป็นบุญใหญ่เลยเนาะพี่แจ๊ค
ร่วมเป็นสะพานบุญตรงนี้ด้วยนะคะ